แล้วก็ชื่นชมนะครับมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีนะครับเป็นเรื่องราวของเยาวชน
ครับ ตัวน้อยๆนะครับอายุ สิบสอง ปี
แต่ใช้ช่วงเวลาว่างวันหยุดนะครับ
หลังเลิกเรียนก็ไปทำไปถัก

ขายตามคือเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชม
เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเด็กน้อยท่านนี้แหละครับผม
เป็นเด็กหญิงเตธินีกัญญาเสาคำ
อายุสิบสองปีหรือว่าน้องจีน

หนึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ

เป็นของที่ระลึกนะฮะให้กับท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปมา

น้องจิตก็เล่าว่าตุ๊กตาเหล่านี้เป็นฝีมือลงมือถักเอง

หักไปเรื่อยนะครับรอนักท่องเที่ยวเข้ามาถาม

เธอบอกว่าตัวละยี่สิบบาทเท่านั้น
คุณแม่เป็นคนสอนให้ถักนะครับจะใช้ เวลาว่างหลังเลิกเรียน ค่ะ
หรือช่วงวันหยุดออกมาขายของ
เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน

ซึ่งการไปขายตุ๊กตาแต่ละครั้ง

หรือทำให้ผลการเรียนเสียนะครับ
เพราะเทอมที่ผ่านมานะครับ

ทีเดียวนะครับ ครับ เก่งจัง
สักพักแล้วอะค่ะ ทำยากไหมครับ ก็ยากอยู่ อันนี้แม่ทำให้ค่ะ อันนี้ช่วยกับแม่ แล้วใครเป็นคนสอนครับ ขายอันกี่บาทครับ ตุ๊กตาอันนี้ตัวละยี่สิบบาทค่ะ แล้วส่วนมากนี่ใคร
คนจีนนะคะ
ใช้เวลาว่างช่วงไหนครับที่มาขายของ?
วันเสาร์อาทิตย์ไม่ก็ปิดเทอม

แถมยังช่วยที่บ้านหารายได้ด้วย
ดังนั้นใครที่ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ

แถวริมถนนราชดำเนินที่พระสิงห์เนี่ยนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้
หนุนน้องจีนซื้อตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ

จะได้เอาเงินนี้เป็นการสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาให้น้องจีนต่อไปด้วยนะคะ
ทั้งเก่งทั้งขยันนะฮะแล้วก็เรียนดีอีกต่างหากนะครับ
เรียนดี๓๘๐เลยทีเดียว